คุณผู้ชมค่ะจากความสวยความน่ารักของคู่แม่ลูกกันแล้ว
มาดูคุณแม่ที่สวยสตาร์ฟอยู่ในบ้านกันดีกว่า
อยู่ในบ้านก็สวยนอกบ้านก็สวย

คุณผู้ชมขารูปร่างหน้าตาหุ่นเหินทุกอย่าง

เป็นอีกหนึ่งคุณแม่ที่เป๊ะปังจริงนะคะ
คือถ้าใครได้ติดตามแม่เนยโชติกานี่นะ

เธอจัดการชีวิตตัวเองวันหนึ่งดีมากเลย

การันตีได้จากความสวยเป๊ะของรูปร่างเอ่ย

ไม่ต้องพูดถึงออร่าเปล่งประกายสุด
คือบันเทิงไทยรัฐเราก็ไปส่องวิถีคุณแม่คนสวยกันหน่อย
ทำไมคุณเนยสวยขนาดนี้เริ่มอย่างนี้เลย
ลับความปังคือตื่นมาทำอะไร
ออกกำลังกายเออเอ็กเซอร์ไซด์ไปด้วย
ยั่วบดสุดเลยค่ะไปดูจ้า

จะเป็นน้องผู้ชายนะคะแต่เก่งมากเลย
พอเสร็จสับยกไปเสิร์ฟให้คุณพ่อเองเลย
คุณพ่อก็ออกกำลังกายรอแบบหล่อเลยนะคะ
หลังจากการที่สอนคุณลูกทำกับข้าวแล้วแม่เนยก็ไปต่อค่ะ

ฝึกทักษะกิจกรรมเข้าจังหวะกับลูกชายกันต่อค่ะ

ดูเพลิน คลิปนี้มันฝึกสมาธิดิฉันพยายามแล้วไม่ได้
อันอันที่มีส้มให้ตบมือใช่ไหมคะถ้าไม่มีส้มให้แปะข้างล่าง ถ้ามีส้มสองอันก็ให้แปะสองอันเออทำไมฉันทำได้ล่ะแม่ ยาก จริงๆไม่ต้องเป็นส้มหรืออะไรก็ได้หาสัญลักษณ์สักอย่างหนึ่งเป็นการตบมือกับการแปะคือทุกวันนี้ยัง
ทำไม่ได้เลยลองทำแต่ว่าจะสอนลูกเอาสอนแม่ให้ได้ก่อน แต่คุณเนยเก่งมากจริงๆนะทั้งงานบ้านแล้วก็งาน
ทุกอย่างเขาเรียกว่าอะไรนะงานหลวงไม่ให้ขาดงานราชไม่ให้เสียยกให้เธอ
แล้วเอาเวลาไหนนอนอันนี้อยากรู้มากเลยอะแม่ทุกกิจกรรมคือแน่นปุ๊ด